ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ที่ขายไปเนี่ยมันถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไหม คือวันนี้เนี่ยนะคะทางฝั่งคนขายนะคะทางฝั่งพี่รัฐเนี่ยค่ะเขาก็ไปพบตำรวจสภ.ครับ เมืองสกลนคร
สาวรัตนาภูละครค่ะอายุห้าสิบแปดปีค่ะพี่รัฐหรือป้ารัฐเนี่ยนะคะ
คือแม่ค้าขายลอตเตอรี่ไปพบกับตำรวจเพื่อไปให้ถ้อยคำนะคะ
เพราะว่าทางป้าภัยนางไพมณีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาไปแจ้งความเอาไว้ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
แปดสามห้าห้าสามแปดงวดหนึ่งมีนาคมหกสี่
แต่ลอตเตอรี่เนี่ยอยู่กับแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าขายให้คนอื่นไปแล้ว
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความขึ้นมานะคะพี่รัฐบอกว่า
วันนี้ตำรวจนัดไปให้ถ้อยคำในฐานะเป็นผู้ถูกกล่าวหานะคะ
ตอนนี้แม่ค้าบอกว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะคะส่วนจะแจ้งความกลับป้าภัยหรือไม่
เดี๋ยวปรึกษาผู้รู้กฎหมายก่อนว่าจะต้องดำเนินการยังไง
ในส่วนของยี่ปั๊วที่จะถามหาต้นคั่วก็จะยากนิดนึงเพราะถ้าเจอยี่ปั๊วรู้ต้นคั่วก็จะรู้ว่า
ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่าคือพี่รัฐบอกว่า
พี่รัฐซื้อลอตเตอรี่มาจากหลายเจ้าจริงหลายเจ้าหลายที่เพราะว่าราคามันต่างกัน
พอได้มาก็ขายออกไป ในส่วนที่ป้าภัยบอกว่าไปสาบานกันดีกว่า
ท้าไปสาบานเนี่ยนะคะทางพี่รัฐบอกว่าคิดอยู่ค่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปสาบานไหมเพราะตัวเองก็มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้โกง
ยักยอกตัวเองเป็นแม่ค้าก็รีบขายลอตเตอรี่ออกไป
จะได้เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ล็อตใหม่ยืนยันว่าไม่ได้แอบเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบนี้เอาไว้เอง
เพราะว่าป้าภัยสั่งจองคือจองปากเปล่าไม่ได้จ่ายเงินด้วย
แล้วก็ไม่ได้โทรมาติดต่อไม่ได้โทรมาย้ำด้วยว่าจะเอาลอตเตอรี่ไหม
ในส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าขายลอตเตอรี่ของป้าภัยเนี่ยนะคะพี่รัฐบอกว่า
เอาจริงตลอดเวลาที่ขายลอตเตอรี่มาเนี่ยนะไม่ได้มาดูรายละเอียดหรอก
เพราะว่ามีทั้งคนจองมีทั้งคนขอให้เอาแผงไปให้ดูมีหลายอย่างอะค่ะ
อย่างชื่อคนที่เขียนในหัวข้อลอตเตอรี่กับในกระดาษที่จดไว้เนี่ย
ก็จะต้องจดเอาไว้ว่าจะเอาไปส่งใครเพื่อที่จะรับเงินบ้าง
บางคนซื้อแบบไม่จ่ายเงินมันมีถามว่ามีไหมมันมี
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปรับเงินเอาลอตเตอรี่ไปให้
มันมีลักษณะแบบนี้เคยทำแบบนี้มาก่อน
แต่พอไปดูรายชื่อที่จดเอาไว้ในกระดาษที่ปกติจะจดเอาไว้อย่างละเอียดเนี่ยนะ
ก็ไม่มีชื่อของป้าภัยจริง ไม่มีชื่อป้าภัยก็เลยขายออกไปเท่าที่เหลืออยู่ในแผง
ก็ไม่แน่ใจว่ามีการเซ็นชื่อสลักหลังเอาไว้ในลอตเตอรี่หรือไม่
อันนี้พี่รัฐคนขายบอกไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าป้าภัยเซ็นชื่อไว้หลังลอตเตอรี่หรือเปล่า
ตอนนี้นะคะพี่รัฐก็เลยบอกว่าความจริงก็คือความจริง
ขอใช้ประโยคครูปรีชาหน่อยครับพร้อมที่จะสาบานเหมือนกันนะ
พร้อมจะไปสองวัดเลยเพราะว่าบริสุทธิ์ใจนะคะ
อยากจะให้เรื่องราวมันจบจะได้ทำมาหากินค่ะ
ฟังเสียงพี่รัฐคนขายลอตเตอรี่ค่ะ
เรามั่นใจว่าเราไม่ได้โกงหรือไม่ได้ระยักยอก
เพราะเราเป็นคนขายคนขายก็ต้องขายออกไป
เพื่อที่จะได้นำเงินมาซื้อในล็อตใหม่ค่ะ วันนี้พี่ยืนยันเหมือนทุกวัน
ว่าพี่ไม่ได้เอาหวยไปไว้เองอะไรอย่างเงี้ย ยืนยันค่ะ
ไม่ได้เอาหวยไปไว้เองเพราะว่าพี่ก็ต้องจำหน่ายออกไป
เพราะเขาไม่ได้มาเขาสั่งจองปากเปล่า
เขาไม่ได้มัดจำเงินหรือว่า โทรติดต่อมา
เพื่อย้ำว่าเพื่อจะเอาลอตเตอรี่ อีกค่ะ
เราเราไม่เห็นตอนนั้นเพราะว่ามันวุ่นวายสับสนไปหมดเพราะว่าเราหนึ่งเราจะพร้อมเตรียมลำ
ฟ้อนลำบวงสวงถวาย องค์พระธาตุนารายณ์เจงเวงเนาะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคนซื้อก็เยอะหลายคนและทั้งในสั่งสั่งในไลน์
แล้วก็ซื้อส่วนตัวเอามาให้ฉันดูหน่อยนะ
คนนั้นก็ให้ฉันดูหน่อยนะเนี่ย มันก็วุ่นวายไปหมด
แล้วใครจะไปจำตรงนั้นพูดเล่นเล่นลอย
ไม่ได้พูดว่าจะจะไปจะไปเพื่อจะไปสนามบินน้ำ
ที่ว่าไปดูว่าเขาค้าขายในเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ
เราอยากรู้ว่าเขาขายยังไง ราคาเท่า
ไม่เกี่ยวกับว่าเราจะ ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะเอาหวยไปขึ้น
นี่คือสิ่งที่พี่รัฐบอกมา ใช่ค่ะ
ป้าภัยอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะฮะ
แต่ว่าเอาตอบคำถามตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า
ทุกวันนี้ก็ยังมีท่านที่ถามกันเข้ามาเยอะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าลอตเตอรี่ที่มีคนเซ็นชื่อกำกับเอาไว้เนี่ย
คนอื่นเอาไปขึ้นเงินได้เหรอนะจะรางวัลอะไรก็แล้วแต่
วันนี้เราไปถามเพื่อจะเอาให้ชัดอีกครั้งนะฮะ
ถามจากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่ากรณีการพิพาทกันระหว่างคนขายกับผู้ซื้อ
เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับที่ต้องวินิจฉัยและหาคำตอบให้กระจ่างกับสังคม
อย่างเช่นปัญหาเรื่องหวยสิบสองล้านบาทที่สกลนครที่เกิดขึ้น
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเป็นเพียงผู้รับขึ้นเงินรางวัลเท่านั้น
จึงไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะตัดสินเพียงวิธีเดียวก็คือ
ใครเป็นผู้ถือสลากมาขึ้นเงินก็จะถือว่าบุคคลนั้นเป็นเจ้าของ
จะไม่ไปตรวจสอบเอกสารอะไรนะครับเพราะหากสลากที่ผู้ขึ้นรางวัลถือมาเป็นของจริง
ก็จะใช้เพียงสำเนาบัตรประจำประจำตัวประชาชน เพื่อที่สำนักงานสลากจะเก็บไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้เดินทางมาขึ้นเงินและรับเงินกลับไปจริง
คำถามที่ว่าอ้าวแล้วสลักชื่อไว้ข้างหลังสลากเนี่ย
ก็เขาก็การันตีความเป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับ
อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าหากผู้ถือสลากชื่อไม่ตรงกับที่เขียนไว้แล้วมาขึ้นเงินรางวัลไว้
มาขึ้นเงินรางวัลเนี่ยก็สามารถขึ้นเงินรางวัลได้นะครับ
โดยภาษาของสำนักงานสลากจะเรียกประเด็นนี้ว่าการเปลี่ยนมือเจ้าของลอตเตอรี่
ซึ่งความหมายก็คือถ้าลอตเตอรี่เปลี่ยนมือเจ้าของ
มีการขีดชื่อหรือลบด้วยลิขวิดหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่
มีการเขียนทับอะไรก็แล้วแต่ยังไงซะสลากใบนั้นก็ถือว่า
เป็นของผู้ที่นำมาขึ้นเงินรางวัลนะฮะขอให้เป็นของจริงเท่านั้นนะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาไม่มีหน้าที่จะต้องไปตรวจสอบว่า
คุณขีดคุณเขียนคุณอะไรเป็นชื่อใครอะไรยังไง
เอาเป็นว่าที่เหลือเป็นเรื่องของตำรวจฮะถ้ามีการฟ้องร้องกัน
เรามีข้อผูกพันอย่างเดียวคือคนเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมา
และมาขึ้นเงินรางวัล ถ้าเป็นคนที่อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
ถือสลากที่ไม่ได้มีการปลอมแปลงเป็นสลากของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจริง
แล้วก็ตำรวจหรือศาลไม่ได้แจ้งอายัดว่า ห้าม ให้เงินรางวัล
ถ้าไม่มีคำสั่งสารหรือข้อขอร้องจากตำรวจว่าให้อายัด
เราจ่ายเงินโดยที่บุคคลคนนั้นต้องแสดงเอกสารสิทธิ์ว่าเขาเป็นบุคคลนะครับ
ที่เข้าประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายหรือเป็นคนไทย
ซึ่งต้องมีบัตรประชาชนหรือนักท่องเที่ยวอาจจะมีวีซ่า
เราจ่ายเงินรางวัลทุกกรณีดังนั้นข้อกรณีนี้ไม่ผูกพันกับ
ควรเขียนสลัก ท่านผู้ชมครับตอนนี้ไทยรัฐนิวโชว์นะครับป้าภัยมณีนะ
อยู่กับเราที่นี่นะครับรวมทั้งเพื่อนของคุณป้าสองท่านด้วย
กันนะครับก็คือป้าเพ็ญศรีแล้วก็พี่กันทิพย์นะครับสวัสดี
ทั้งสามท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เพิ่งได้เจอกันนะฮะ คุยกัน
เมื่อวานนี้ป้าภัยครับตกลงณขณะนี้เนี่ยเรื่องลอตเตอรี่สิบสองล้าน
ของเราเนี่ยค่ะตกลงณขณะนี้เป็นยังไงบ้างความคืบหน้าทาง
คดีเจ้าหน้าที่เขาได้แจ้งมาไหมครับวันนี้ ยังเลย แล้ว ยังค่ะ ค่ะ
ได้ติดต่อหรือสอบถามไปไหม ยังไม่ได้ติดต่อสอบถามไป
เห็น ทางเจรัตหรือว่าคุณพี่รัตนาเนี่ยวันนี้ไปให้
ปากคำกับพนักงานสอบสวนค่ะใช่ไหมที่ประภัยได้
ได้แจ้งความเอาไว้ค่ะนะฮะทราบข่าวไหม ยังไม่ทราบค่ะ
ยังไม่ทราบข่าว อืม มา ค่ะเพราะว่าเดินทางมากรุงเทพก่อน
ด้วยสองท่านเนี่ยค่ะนี่คือพยานของป้าภัยเหรอค่ะพยานเห็นแบบไหนอะไรยังไงฮะวันนั้น

ตรงกับที่ทางคุณรัตนาบอก

เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีการซื้อขายกัน

ก็คือเป็นจุดของพระธาตุ

แล้วก็จะมีผู้ที่เป็น

แล้วเจ๊รัฐคุณพี่รัฐก็คือ

เขาลำนำแผงมาขาย ลำด้วย

เราก็นั่งอยู่นั่นแหละค่ะ

แล้วพอดีแม่ค้าลอตเตอรี่เขาก็มานั่ง
ร่วมกับพวกเราพร้อมกับขายลอตเตอรี่ค่ะ

มีอีกคนนึงที่ไม่ได้มาด้วยกัน
แล้วทั้งสองท่านก็ซื้อ
ไม่ได้ซื้อค่ะเพราะไม่ได้ถือตังค์เข้าไป

ครับ ค่ะถามอยู่แต่ไม่มีเลขที่ถูกใจก็ไม่ได้ซื้อ

เพราะมันเป็นเลขท้ายรถตัวเอง

จำได้ค่ะเพราะมันเลขตัวเดียวกันแค่
คือเราต้องการแค่ห้าสามแปดแต่พอเรามา

ตัวเดียวกันแต่มันสลับที่กันอยู่

ก็เลยบอกว่าเลขอะไรมันแปลก

เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันออกเลขที่แปลก

กับพี่กันทิพย์ เห็นไหมฮะ ค่ะ

เห็นเลขไหม เห็นสามตัวท้าย

แต่อันนี้เห็นการซื้อเซ็นเซ็นซื้อกันขายเซ็ นชื่อค่ะเซ็นเซ็นซื้อเซ็นกับ

ตอรี่แต่เราเห็นแต่สามตัวท้าย
คือเห็นเป็นสามตัวท้ายเลข
อะไรฮะจำได้ไหม ห้าสามแปด แล้ว ก็ก็คือทีนี้ก็คือมั่นใจแล้วว่าของป้าภัยเขาถูกแน่ๆรางวัลที่หนึ่ง ห้าสามแปด ยัง
ยังแซวกันเล่นเลยว่ารางวัลที่หนึ่งแหละใบนี้น่ะ
แม่แต่ ไม่ได้จ่ายเงินไงใช่ไหม เนี่ย ใช่ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ก็มีหลายเสียงหลายคนเขาบอกว่า
จ่ายเงินซะก็จบนี่ยังไม่ได้จ่ายเงินแล้วจะมาทวงอะไรยังไง

ก็คือวันนั้นเราไปลำอืมคือนางลำทุกคนก็คือแต่งตัวเป็นนางลำครับ
แล้วลำเราก็ไม่ได้เอากระเป๋าลงจากรถเพราะว่าถ้าเวลาเราลำ
เราจะก็ห่วงว่าถ้าวางกระเป๋าไว้คือเอ๊ะกระเป๋าเราจะปลอดภัยไหม
ถ้าคนมาหยิบของเราไปเราจะเห็นไหมเราจะรู้ไหม
ก็เลยไม่เอากระเป๋าลงจากรถค่ะ
วันนั้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็เหลืออีกตั้งหลายวันกว่าจะถึงวันที่หนึ่งมีนาคมทำไมไม่ไปจ่ายเงิน
ไม่ได้ไปงานตกลงกันว่าพรุ่งนี้เช้าถ้าถ้าพี่มาลำเจอกันพี่จะเอาแล้วก็จ่ายตังค์
แต่ว่าตื่นวันที่ยี่สิบห้าไม่ได้ไปยี่สิบหกก็ไม่ได้ไปอ่า

ไปวัดไม่เจอกันอีก ยี่แปด ค่ะ ไปวัด

มานี่เลยมาหนึ่งมีนาคมเลย หนึ่งมีนาคมเจอไหมโอ้โหนี่วันวันนี้วันลอตเตอรี่ออกนะ ค่ะ
ไม่ได้เจอค่ะ ค่ะแล้วตัวเองก็ลืมไปเลยว่าเออทีนี้มานึกอีกทีก็ตอนวันที่หนึ่งประมาณบ่ายสามโมงกว่า ไม่เจออีก อ่า
ใกล้หวยจะออกเต็มทีแล้ว ก็เลยนึกว่าเอ๊ะวันนี้หวยออก ตายแล้วลืมเคยซื้อหวยแล้วก็ตกลงซื้อกับน้องรัฐไว้ยังไม่ได้ได้ยังไม่ได้เอาเลย เงินก็ยังไม่ได้จ่าย อืม ครับ
ก็เลยโทรโทรติดต่อไปแต่น้องเขาไม่รับค่ะ
ก็เหมือนที่พี่รัฐเขาบอกก็ไม่รู้ว่าใครไม่ได้โทรมาหาเขาอาจจะรับมั่งไม่รับมั่งก็แล้วแต่
แต่ที่ผมคุยกับพี่รัฐเมื่อวานเนี่ยพี่รัฐบอกว่าป้าภัยติดต่อมานี่คือสี่มีนาคมนะ
ไม่ค่ะติดต่อตั้งแต่วันที่หนึ่งค่ะ

แต่ว่าได้คุยกันคือวันที่สี่มีนาคมค่ะ
แล้วพอวันที่หนึ่งป้าภัยตอนนั้นชัดเจนเลยว่าตัวเองถูกคือมั่นใจแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้รู้ว่าหวยออกอะไร แต่ว่าโทรติดต่อไปเพื่อต้องการลอตเตอรี่เอามาเอามาเอาไว้เสี่ยงดูว่าเออหวยใกล้จะออกแล้วเราเราซื้อไว้กับน้องรัฐยังไม่ได้เห็นเลย
ก็เลยอยากเอามาถือไว้ในมือเพื่อที่จะ มาดูว่าลุ้นดูว่าเอ๊ะหวยออกอะไรถูกไหมแต่ติดต่อน้องเขาไม่ได้ค่ะ

บอกเขาว่ารัฐอยู่ไหนอยู่บ้าน ทำอะไรกำลังจะไปจ่ายเงินให้เท่าแก่
อย่าเพิ่งออกไปรอพี่ก่อนพี่จะไปเอาลอตเตอรี่ไม่ต้องมาพี่หนูจะออกจากบ้านแล้ว
เออก็รอก่อนแล้วเขาก็บอกว่า พี่จะไปเอาหวยนะเอาลอตเตอรี่นะ พี่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับหนูนะพี่จ่ายตังค์หรือยัง
ก็ยังก็เรายังตกลงซื้อกันยังไม่ได้จ่ายตังค์เออถ้างั้นพี่ไม่มีสิทธิ์

คือพี่ยังไม่จ่ายตังค์ก็คือพี่ไม่มีสิทธิ์และอีกอย่างหนูก็ขายไปแล้ว
แล้วณขณะนั้นป้าภัยรู้แล้วใช่ไหมว่ารู้หรือยังว่าถูกของเราถูกเลขรางวัลที่หนึ่ง

รู้แล้วค่ะคือโทรไปก็เพื่อต้องการจะขอรางวัลที่หนึ่งคืนค่ะสุดท้ายก็ไม่ได้ก็อย่างที่บอกกัน
ค่ะล่าสุดคือนัดสาบานค่ะเสาร์ที่จะถึงนี้สิบสามมีนาคม

วันพระใหญ่ ที่ไหนยังไงฮะ ค่ะ
ที่วัดพระธาตุนารายเจงเวงตรงตรงที่เรารับซื้อกันแล้วก็ตรงที่เราไปลำนั่นเลยค่ะ

เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ พระภัยฮะแล้วก็ทั้งสองท่านนะฮะ ครูปรีชาใคร่ครวญนะฮะครูปรีชาแห่งหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
เมื่อวานคุยกับป้าภัย คุยกับพี่รัฐบอกผมทั้งคู่นะฮะที่ผมนั่งคุยคุณเขียนมาสอนด้วยเนี่ยความจริงก็คือความจริง
นี่แหละฮะครูปีชาอยู่กับเรานะครับที่ไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับสวัสดีครับครูปีชาครับ สวัสดีครับครูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แหมครูปีชาเขาเรียกหัวอกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
มันจะเหมือนกันไหมเหมือนหรือคล้ายกับกรณีของครูปีชายังไงบ้าง
ก็เป็นกำลังใจให้ป้าภัยนะครับ
ส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากัน ไปครับ ครับได้ดี
อืม มอง
มองแล้วคิดว่ายังไงครูปีชาครับ

ก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ได้ดู เรื่องราวของป้าภัย อืม
นะครับ ครับ ก็ได้ได้มองว่าในมุมมองของผมนะครับ ก็คือการซื้อการขาย
ก็จะต้องมีผู้ซื้อและผู้ขายแล้วก็การซื้อขายที่ถูกต้อง
ก็คือจริงๆเราก็ต้องจ่ายเงินเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับตามตาม
จริงแล้วการซื้อของก็ต้องจ่ายเงินนะครับ อ่าอันนี้ครูปีชาบอก
พูดกันตรงตรงประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหม ครับซื้อของก็ซื้อมาก็
ขายไปก็คือต้องจ่ายเงินเขาอะครับ ครับ คือปัญหามันเกิดขึ้น
มีอะไร อยากจะปรึกษาครูปีชาหน่อยไหมหรืออยากจะคุยกันหน่อยไหม ตอนนี้
ยังนึกอะไรไม่ออก ยังนึกอะไรไม่ออกอ่าครูปีชาเอา
เวลาน้อยด้วยให้กำลังใจหรือว่าพูดคุยกันอีกครั้งไหมฮะ
ก็ให้กำลังใจป้าภัยนะครับ ก็เข้าใจครับ
หัวอกคนถูกหวยเช่นเดียวกับครูปรีชานะครับเข้าใจครับ อ่าครับ

คดีครูปีชายังยังสู้ต่ออยู่ใช่ไหม
ครับผม ครับครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับครูปีชาครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
ประภัยครับสุดท้ายเนี่ย
วันเสาร์ที่จะถึงนี้นัดกับทางพี่รัฐเขา
จะไปสาบานร่วมกันใช่ไหมฮะแต่ทางคดีความเอาถามจริงถามจริงในใจเนี่ย
คิดว่าสู้ได้ไหม ยังไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะมีทนายหรือยัง มีแล้วนะ มีแล้วค่ะ ค่ะ
ทนายอยู่ที่สกลนครที่สกลนคร
เขาให้คำปรึกษาแล้วเขามองเขามองว่าไง เขาก็ยังไม่มองอะไร
ไม่ได้ตั้งข้อหาอะไรอืมเห็นเห็นว่าอย่างนั้นครับ
ก็ฝากว่าอยากจะให้ซื่อสัตว์ต่อหน้าที่ของของ
อาชีพตัวเองเราเป็นแม่ค้าเขาก็แม่ค้าเราก็แม่ค้า
คือการซื่อสัตว์ต่ออาชีพตัวเองมันทำให้เราเจริญก้าวหน้า
ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็จะสำเร็จค่ะ

ไม่ค่ะมันมีหัวข้อสั้นง่ายสองข้อแค่นั้น

อันนี้มุมของป้าภัยนะฮะมุมของพี่รัฐ
เขาก็มีมุมของพี่รัฐนะเขาก็มีเหตุผลอะไรของเขาต่างนะครับ
ซึ่งเราก็ได้ฟังแล้วเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะ
ของอย่างนี้ก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการนะครับ
เอาเป็นว่านี่คือเรื่องของลอตเตอรี่นะฮะ
ที่มีกรณีปัญหาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อไปกันแล้วกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะขอบคุณป้าภัยนะฮะ

ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับที่มาวันนี้นะครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับในคดีนี้ฮะ
คือพี่รัฐเนี่ยหลังจากที่ไปพบกับทางตำรวจนะคะพี่รัฐก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะนางสาวรัตนาแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนนี้นะคะ
บอกว่าโอ้โหเข้าพบตำรวจเจ็ดชั่วโมงกว่านะคะแล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าขอยืนยันขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้เก็บลอตเตอรี่เอาไว้เองจริงๆ
ขายหมดไปแล้วจริงแล้วไม่รู้ด้วยว่าเลขที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมีจริงหรือเปล่าเพราะจำไม่ได้
เนื่องจากว่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมารับลอตเตอรี่มาทั้งหมดสิบสามเล่มรวม หนึ่งพันสามร้อย ใบ
แบ่งเป็นลอตเตอรี่เลขชุดแปดเล่ม แล้วก็มารวมชุดเนี่ยสองใบได้สี่ร้อยชุดและลอตเตอรี่ไม่รวมชุดอีกห้าร้อยใบ
นอกจากนี้นะคะยังไม่ได้ไม่ได้มีการซื้อเพิ่มหรือว่าแลกกับเพื่อนที่ขายลอตเตอรี่ด้วยกันประมาณสามรายนะคะ
ประมาณยี่สิบกว่าใบอะค่ะทีนี้ค่ะตอนนี้ทางฝั่งของพี่รัฐทางฝั่งของคนขายลอตเตอรี่ก็เลยบอกว่า
กำลังหาหลักฐานว่ามีเลขตามที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่าก็จะได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจกับทางตำรวจ
แล้วก็ที่คุยกับตำรวจเจ็ดชั่วโมงกว่าก็ยืนยันแบบนี้ก็ย้ำแบบนี้ถ้าพูดไม่จริงก็จะเท่ากับว่าเป็นการให้การเท็จนะ
มันก็จะผิดกฎหมายนะพี่รัฐบอกพี่รัฐไม่กล้าให้ข้อมูลเท็จกับตำรวจหรอกก็ขอยืนยันว่าไม่ได้เก็บลอตเตอรี่เอาไว้เองจริงๆ
วันนี้แม่ไปที่อะไรนะสถานี ไปยืนยันแล้วว่า ลอตเตอรี่ไม่ได้อยู่ที่แม่
ได้จำหน่ายออกไปหมดแล้วและไม่ได้เก็บไว้ ไม่ได้กักไว้ และไม่รู้ว่าไปได้ขายให้ใคร
พอลอตเตอรี่ อ่าไม่ได้ดูไม่ไม่มีไม่มีรายชื่อ พอถึงวัน อ่า หมดวันที่หนึ่งอะเนาะเขาไม่ อ่า